สังเกตได้ว่าปีนี้คนรุ่นใหม่การเลือกตั้งครั้งนี้

ก็คือคนที่จะได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ
คือคนที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีในปีนี้ค่ะ

แล้วจำนวนนี้จะส่งผลอะไรกับการเลือกตั้งครั้งนี้หรือเปล่า
ติดตามพร้อมกันในไทยรัฐคู่มือเลือกตั้งค่ะ เลือกตั้งค
ใหม่ ระบบจัดสรรปันส่วนผสม มีสมมุติฐานหรือประมาณการว่า คะแนน เจ็ดหมื่น คะแนน เท่ากับสสพึงมีได้หนึ่งคน
หรือเข้าใจง่ายๆในชั้นแรก เจ็ดหมื่น คะแนนต่อสสหนึ่งคน
ถ้าลองคำนวณจะได้สอสอถึง หนึ่งร้อยสี่ คน

เพราะสามารถแปรคะแนนเสียงเป็นเก้าอี้สสกว่า หนึ่งร้อย ที่นั่งได้
หากสามารถโน้มน้าวใจคนกลุ่มนี้เทคะแนนให้ผู้สมัครของพรรคตัวเองได้
แต่ช้าก่อน เจ็ดล้านสามแสนเสียง ซึ่งเป็นวัยรุ่น วัยหนุ่ม วัยสาว วัยละอ่อน
จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกี่มากน้อย หรือตื่นตัวเฉพาะในโลกโซเชียล โลกออนไลน์
แต่ถึงวันเวลาเลือกตั้งนอนหลับทับสิทธิ์ไม่สนใจการเลือกตั้ง
จากสถิติการเลือกตั้งที่ผ่านๆมา คนไทยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเฉลี่ยประมาณ เจ็ดสิบ
ถ้าสมมุติฐานว่า เจ็ดหมื่น คะแนนต่อสสหนึ่งคน
เท่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คือ เจ็ดสิบห้า
โอกาสจะได้สอสอคือ เจ็ดสิบแปด ที่นั่ง

ที่สามารถชี้เป็นชี้ตายในการเลือกตั้งครั้งใหม่

สวัสดีครับ